เหมือนกับประเด็นนี้ค่ะที่รถปลดทุกข์ตามมาตั้งแต่แรก
แล้วก็ตอนนี้มาตามความคืบหน้ากันกรณีของน้องอ้ำนะคะ
เด็กชายวัยห้าขวบที่หายตัวไปที่จังหวัดขอนแก่น
คุณหายไปตั้งแต่วันพระรหัสบดีที่แล้ว
วันนี้วันพุธเกือบครบสัปดาห์แล้วเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยทางด้านคุณแม่ของน้องอ้ำก็เดินแจกใบปลิวในพื้นที่ค่ะ

เผื่อใครที่พบเห็นน้องอ้ำได้แจ้งข้อมูลแจ้งเบาะแสนะคะ
ส่วนทางด้านตำรวจตอนนี้ก็เตรียมที่จะใช้รถแบ็คโฮล
ในการขุดหนองน้ำสาธารณะอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าต้องการรู้ว่าสรุปแล้วเจอไหม
น้องอ้ำจะไปเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ตกลงไปหรือเปล่า

ซึ่งนางปุญญาวีปารกังแม่ของน้องอ้ำนะคะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงา
ก็ได้นำใบปลิวไปแจกให้กับพ่อค้าแม่ค้า
รวมถึงคนที่เดินจับจ่ายซื้อของในตลาดนัดค่ะ
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณ ยี่สิบ เมตรเท่านั้น

ที่เดินทางไปจำหน่ายสินค้าตามตลาดนัดในพื้นที่ต่างเนี่ยนะคะ
ช่วยแจ้งเบาะแสในการติดตามหาตัวของลูกชาย
ที่หายไปจนถึงวันนี้เป็นวันที่หกแล้วค่ะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเปือยน้อย

บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้นำพ่อของน้องอ้ำไปสอบปากคำ
ที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นแล้ว

ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการหายตัวไปของน้องอ้ำ
ขณะที่การสอบปากคำน้องกุ้งเป็นเพื่อนของน้องอ้ำนะคะ
อยู่ด้วยกันตลอดจนหายตัวไป
น้องกุ้งบอกว่าน้องอ้ำยังอยู่ที่สระวง
หนองน้ำสาธารณะที่อยู่ตรงข้ามปราสาทเปือยน้อย
ที่น้องอ้ำชอบมาดูรถแบ็คโฮลขุดลอกหนองน้ำนั่นเองค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ใช้รถแบ็คโฮลขุดหาน้องอ้ำ
บริเวณด้านทิศตะวันตกของน้องน้ำ
ซึ่งเป็นที่ที่น้องกุ้งบอกว่าพบน้องอ้ำเป็นครั้งสุดท้าย
จนถึงขณะนี้ค่ะการขุดการค้นหานั้น
ยังไม่พบร่องรอยของน้องอ้ำแต่อย่างใด
ซึ่งถ้าวันนี้ไม่พบเนี่ยนะคะก็จะยุติการค้นหา
พร้อมจะใช้วิธีการสืบสวนสอบสวนแทนการค้นหาต่อไปค่ะ